คุณผู้ชมเรื่องนี้ต้องเตือนภัยกันค่ะมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็ก
สองขวบแหมวัยนี้เป็นวัยกำลังซนไงคุณ สืบสกุลน้องเขาก็เล่นซ่อนแอบกับเพื่อนทีนี้จะไปแอบที่ไหนดีเห็นในบ้านมีเครื่องซักผ้าอยู่แล้วเครื่อง ซักผ้ามันเป็นสองถังอะมันมีถังซักกับถังปั่นแห้ง ลงไปแอบกันคนละถังค่ะคุณผู้ชม เสร็จแล้วปรากฏ ใช่ฮะครับอ่าฮะอ่าฮะ เอา
ว่าน้องที่อยู่ในถังปั่นแห้งเนี่ยออกมาไม่ได้เนี่ยค่ะเดือดร้อนเจ้าหน้าที่ต้องมาช่วยแล้วโอ้โหต้องถอดฝาเครื่องซัก
ถอดอุปกรณ์ตัดชิ้นส่วนต่าง
เพื่อเอาตัวเด็กสองขวบออกมา
ดูดิเด็กโผล่ไปติดอยู่ในนั้นเลยนะ
ใช่ค่ะนี่เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำของเมื่อวานที่ผ่านมา
กู้ภัยฮุกสามหนึ่งโคราชที่ประจำจุดอำเภอเสริงสาง
ก็ได้รับแจ้งไงชาวบ้านขอความช่วยเหลือ
บอกว่ามีเด็กติดอยู่ในเครื่องซักผ้า
ทีนี้กู้ภัยก็เลยต้องรีบนำอุปกรณ์เดินทางไปช่วยเหลือ
ที่บ้านหลังนี้อยู่ที่หนองปลือตำบลบ้านลาดอำเภอเสริงสางนะคะ
ปรากฏว่าชาวบ้านเองพยายามช่วยเหลือน้องวัยสองขวบ
ชื่อว่าน้องไออุ่นค่ะติดอยู่ในถังปั่นแห้ง
แล้วน้องไออุ่นนั่งขดอยู่ในช่องปั่นแห้งขาก็ติด
แล้วก็ออกมาไม่ได้ลุกมาก็ไม่ได้
ทีนี้กู้ภัยไปถึงเนี่ยนะคะต้องถอดฝาเครื่องซักผ้าก่อน
แล้วก็ถอดถังปั่นแห้งออกจากตัวเครื่อง
หลังจากนั้นยังไม่พอนะคุณผู้ชมนี่นี่ถอดออกมาแล้ว

กันไกลเหล็กตัดพลาสติกแข็งที่มันล็อกตัวน้องอยู่อะค่ะ
ใช้เวลาอยู่เป็นชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะ
ถึงจะสามารถช่วยน้องไออุ่นออกมาจากถังได้อย่างปลอดภัย
แล้วญาติพี่น้องของน้องไออุ่นก็ช่วยกันลุ้นกัน สุดกำลังเลยค่ะ
ทีนี้พอช่วยน้องออกมาได้เนี่ยน้องก็ขวัญหนีดีฟอร์แหละ
ตกใจไงไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ร้องไห้เนี่ยนะคะ
ญาติญาติก็ต้องพาน้องไออุ่นไปอาบน้ำทาแป้ง
แล้วทีนี้ความเชื่อเขาก็ต้องทำพิธีไง
ผูกแขนเรียกขวัญขวัญเอ้ยขวัญมานะ
เรียกให้ขวัญกลับคืนมาตามความเชื่อของคนในพื้นที่

ทีนี้คุณยายของน้องไออุ่นที่ช่วยทำพิธีชื่อว่าคุณยายทอง

โอ้ยายเนี่ยนะเห็นไออุ่นเล่นซ่อนแอบกับเพื่อน
เพื่อนไออุ่นก็สองขวบเหมือนกันนั่นแหละ
แล้วปรากฏว่าลงไปแอบในเครื่องซักผ้า
เพื่อนไออุ่นอยู่ถังซักส่วนหลานไออุ่นอยู่ถังปั่นแห้ง
ทีนี้ค่ะพอน้องจะลุกออกมาก็ลุกออกไม่ได้

ได้ยินเสียงน้องร้องไงวิ่งเข้ามาดู

ก็เลยต้องแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือแบบนี้ค่ะ